ปิดท้ายเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปทำบุญกันหน่อยครับ
ห่มผ้าพระนอนองค์ใหญ่อันดับที่สามของโลกที่หาดใหญ่ที่สงขรากันหน่อยนะ

นี่คือพิธีทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอนของชาวอำเภอหาดใหญ่สงครา
ตั้งขบวนกันที่ถนนเสน่หานุสรแห่ไปยังวัดหาดใหญ่ในระยะทางสามกิโลครับ
นำผ้าไปห่มองค์พระพุทธมหัตมงคล ปางโปรด อสุรินทราหูนะครับ
หรือว่าพระนอนองค์ใหญ่อันดับที่สามของโลก
โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ต่างชาตินะครับ
แล้วก็ไปร่วมพิธีจำนวนมากเลยนะฮะเป็นปางโปรดสุริน ราหูนะครับนะ
คนไปเยอะมากเลยไปทำบุญรับปีใหม่ไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ไปห่มผ้าพระนอนนะฮะแล้วก็จัดขึ้นไปจนถึงวันศุกร์ที่สิบเก้าเมษายนครับ
ส่วนที่วัดศรีโพชัยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
ชาวบ้านก็ไปร่วมกันจัดประเพณีแห่ต้นดอกไม้
เป็นประเพณีที่มีการสืบทอดกันมายาวนานกว่าสี่ร้อยปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยการสร้างวัดเลยนะครับ
โดยจุดเริ่มต้นก็มีการนำดอกไม้มาบูชาพระในวัดในวันสงคราน
แล้วก็ชาวบ้านจะตื่นแต่เช้าไปตัดไม้ไผ่มาสารเป็นโครงขนาดใหญ่

ต้นดอกไม้เข้าวัดแห่รอบโบสถ์สามรอบ
แล้วก็วางต้นดอกไม้ไว้รอบโบสถบูชาพระทั้งคืนเลยนะครับ
พอรุ่งเช้าก็นำต้นดอกไม้ออกมาจากวัด
แล้วก็ไปซ่อมแซมจุดที่ชำรุดแล้วก็เปลี่ยนดอกไม้สำหรับใช้ในคืนถัดไป

ในช่วงวันพระอีกสามวันคือ สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด เมษายน
แล้วก็สามพฤษภาคมนี้นะครับ